มีภาพหลังไปร่วมเฟรมใกล้ชิดกับโมเดลลิ่งหื่น
ที่ถูกรวบตัวเหตุอนาจารย์เด็กสิบราย

แต่รู้จักกันเพราะว่าถูกจ้างไปร้องเพลง
ลิลลี่กับทางฝั่งของเจนนี่

ทำงานเสร็จเขาขอถ่ายรูปทุกครั้งแค่นั้นเองไม่ได้มีอย่างอื่นเลยไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว สรุปนักข่าวนอเรารู้หรือยังว่าเป็นใครอะ พี่บุ๋มเขาบอก คนนอก คนนอกไม่ได้คือพวกเรา ไม่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นใครนะเป็นแบบ
เอ็ม ซี เออ ไม่เกี่ยวกับแบบพวกเราไม่เกี่ยว เป็นเป็น เอ็ม ซี ใช่ไหมเป็น แต่ตอนนี้ที่ที่พี่พี่บุ๋มเขาพูดอีกทีคือมันเกี่ยวกับนักร้องลูกทุ่งเอี่ยวด้วย

เลยไปตีประเด็นอีก อ้าวโถดูสิ

เจนนี่ก็เลยออกมาชี้แจงว่าไม่เกี่ยวกับหนู
เขาแค่ถูกจ้างงานไปถูกจ้างงานค่ะ
ถูกจ้างงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป